สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

คุณมดดำกับคุณป๋องกระพลเขาโวยพร

คำพูดเดิมๆเนี่ยแหละ เช่น เพราะอะไรเขาเป็นสคริปต์เหรอคะ อยากจะเก่งนี่เหมือนพี่อย่างเงี้ยก็สคริปต์เดิม เขาเขียนสคริปต์เหรอครับไม่ได้มาจากใจเหรอคะ เราเริ่มแต่เริ่มเริ่มรายการเลยนะ มดดำโดนไปแล้วหนึ่งรถเมย์ไม่เป็นไรรถเมย์รถเมย์เป็นคนดี ใจร้าย เอาไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับ
วาดในโรงพยาบาลและครั้งนี้เนี่ยนะฮะในกลุ่มเดิมเลยไม่ได้อารวาสแค่โรงพยา
บาลเดียวอารวาสถึงสองโรงพยาบาลเลย นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือเป็นวัยรุ่นนะฮะที่จริงๆแล้วเนี่ยมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน ปรากฏว่านั่น
ถูกแทงก็ที่หายปลาร้าเลือดไม่ออก แล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการ ปรากฏว่ามา
ชีวิตที่นี่นะฮะปรากฏว่ากลุ่มเพื่อนเพื่อนของ
ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะฮะก็เข้ามาแล้วมาอารวาสทั้งพยาบาลทั้งหมอซึ่งเป็นหมอผู้หญิงด้วย

ห้อง เหมือนกับห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน นะฮะแล้วก็ไปอารวาสไปไล่ตีเพื่อน ของ คนเจ็บก็คือกลุ่มผู้คู่อรินั่นแหละฮะ ไปลุมกระทืบเขาไปลุมทำอะไรเขาเนี่ยนะครับ ค่ะ นี่นี่นี่นี่คือที่โรงพยา
บาลนี้มีกลุ่มคู่หลีอยู่ด้วยแต่ว่าโรงพยาบาลแรกเนี่ยซัดหมอกับพยาบาลเต็มที่ ใช่ ว่าทำ
เพื่อนเขาไม่ไม่ช่วยชีวิตอะไรอย่างนั้น ให้รอด เนี่ยเนี่ยไง มีกระกระทืบ คือตอนนี้ตำรวจรู้ตัวเรียบร้อยแล้ว
นะฮะว่าใครเป็นใครนะครับทางชุดสืบสวนสภ.สำโรงใต้ซึ่งนำโดยพันตำรวจโทสุเมธสาลีนะครับสารวัตรสอบสวนสืบสวนเนี่ยนะฮะที่สภ.สำโรงใต้เนี่ยเขานำ
กำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับในซอยวัดมหาวงศ์ฮะ
ทั้งหมด สิบ เอ็ด รายด้วยกัน จับไปที่โรงพักนะครับเพื่อสอบสวนพร้อมกับรอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล จับ ให้หมด มีผู้หญิงด้วย

การแพทย์ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นนี้ทำ

เฉินซึ่งเป็นผู้เสีย

พานุวัฒน์หรือกั๊กสุขแย้ม
คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ชกต่อยแพทย์หญิงนะฮะ
แล้วก็บุรุษภรรยาบาลมีสิทธิ์อะไรไปต่อยเขา
ในเมื่อเขารักษาเพื่อนตัวเองไม่ได้เพราะเพื่อนตัวเองโดนแทงแล้ว
เสียชีวิตแต่กลับไปทำเขานะฮะ
อีกคนนึงครับนายนิพนธ์หรือว่าไอ้มิน
วันชมอายุยี่สิบสามปีนะฮะไปก่อเหตุชกต่อยแพทย์หญิง

แล้วอีกคนนึงครับไอ้การ
หรือออมแสงชัยยี่สิบเอ็ดปีฮะ
ก่อเหตุชกต่อยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ภายในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการนะฮะ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือนะครับก็เป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
นี่แหละฮะ นายเกียรติวุฒิชาญประเสริฐอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้เสียหายเปิดเผยแบบนี้ครับว่า กี่คน
ตนเองไม่เคยรู้จักกับฝ่ายผู้ก่อเหตุที่โรงพยาบาล
มาเยี่ยมเพื่อนที่ถูกทำร้ายร่างกายที่โรงพยาบาล
ระหว่างที่ออกมายืนสูบบุหรี่หน้าโรงพยาบาลประกบไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาถึง
แล้วหนึ่งในนั้นเดินเข้ามาหาแล้วก็ถามว่า
เยี่ยมคนที่แทงเพื่อนเขาตายใช่ไหม

แต่ดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะมั่นใจจึงทำร้ายร่างกายจนเกิดการต่อสู้กันชุลมุนขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดสิบเอ็ดรายในข้อหาร่วมกันชุลมุนต่อสู้
เป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
มีการดำเนินคดีนะฮะกับกลุ่มที่ยกพวกมาทำร้ายร่างกายในโรงพยาบาลในฐานความผิด
ร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิกาลร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่จิตใจและร่างกาย
ท่านก็กล่าวนะว่าคดีทำร้ายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่รอลงอาญาหลายสำนวนแล้วเพราะโรงพยาบาลนั้น
เป็นสถานที่ซึ่งปลอดภัยที่สุดแต่กลับทำต่อบุคลากรทางการแพทย์
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก หากใครคิดกระทำอีกขอให้เลิกคิดซะนะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีคดีวัยรุ่นเมาในสถานบันเทิง
แล้วไปก่อเหตุวุ่นวายในโรงพยาบาลหากอยากกลางให้ก็อ่า
อยากหากอยากกลาง ก็ให้สุดแต่ไปหยุดที่เรือนจำกันแล้วกัน อ่า เออ
อายการเนี่ยฟ้องหนักแน่นะฮะ
เตรียมก้มหน้ารับกรรมที่ก่อไปได้เลย
ผู้หญิงที่เดินเข้าไปนั่นคือ ร่วมด้วยช่วยกัน

แต่ที่แน่มันจะมีอยู่สองกลุ่ม
ก็คือไอ้กลุ่มกลุ่มนึงเนี่ย
ก็คือไปมีเรื่องกับชายอีกคนนึง

สมมุติว่าชื่อชื่อหนุ่ยแล้วกันอภิธรรมหนุ่ยมา

มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งชกต่อยกันนะ
นะไอ้หนุ่ยเนี่ยก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่วิพาวิพารามชัยปราการ

ซึ่งเป็นเพื่อนของหนุ่ยที่ตามมาเนี่ยก็ตามไปที่นั่น

ว่าทำไมเราช่วยเพื่อนเขาไม่ได้ต่างนานา
ก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปู่เจ้า

ซึ่งนอนพักรักษาตัวปรากฏไปถึงเนี่ย

วาดที่นั่นคือไปสองโรงพยาบาล
อันที่สองนี่หนักมากนะรุมกระทืบเขาทั่ว

ทุ่งต่างนั้นแตกพังหมดเลย

รู้สึกจะมี

เป็นวัยรุ่นเหรอดูหน้าไม่รุ่นเลยนะ
ในโรงพยาบาลได้รับผลกระทบไหมคะ?

ไม่แล้วก็หมอผู้หญิงก็โดนต่อยด้วยอะ

ขอกลับไปที่ภาพของโรงพยาบาลวิภา อันแรกนะฮะ อันแรกนะวิภาราม
ขอดู อ่า ขอดูภาพอันแรกหน่อยค่ะ
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้วัน ตอนที่โดนนะนะที่แหนเข้าไปอืมเนี่ยดูสิ ดูเก้าอี้นี่สิ ไม่ใช่ว่า จะแตกง่ายนะ มันจะไปฟาดเนี่ยใช่ไหม เนี่ยมันเอามาอืมเนี่ยดูสิมันทำแบบโอ้โห เอาก้อนอิฐ เคลี้ยง เมาไหม ไม่รู้ เมาหรือไม่เมา ก็ไม่มี สิทธิ์นี่ไอ้นี่นี่ สมมุติ ว่าเพราะ คือ อันนึงคืออ่า คือต่อยอยู่นอกเฟรม นอก หนึ่ง สอง สาม เข้าไป คือผมว่าไม่เมาอะ อะเนี่ยดูนะ เนี่ยเดินเข้ามาผู้ก่อเหตุ เห็นไหม นี่เสื้อ เหลืองเดินเข้ามาสาย แขนเลย เห็นไหมเสร็จนี่ต่อยไปนะ เห็นไหมล่ะนี่ต่อย อีกเห็นไหมนี่ เห็นไหม เนี่ยต่อยสามเนี่ยต่อยนะ เห็นไหมไม่น่า กลางเข้ามาเลยกลางเข้ามาเลย ป้าบเนี่ยชกเข้าไป เนี่ยเนี่ย ดูดินี่ต่อยต่อยคนนี้เขาอีก นี่อีกคือ อะไร เป็นคนอะไร
นี่มีผู้หญิงจริงอะพี่ม้านั่นไง มันอดไม่ได้ขอโทษที

เดินมาดูซิเพื่อน ซี้จริงหรือเปล่า เนี่ย
คือไปทำร้ายร่างกายเขาดูดิฮะ

ขอโทษไม่มีประโยชน์แล้วเอาไปพี่ปู่เจ้าอะลอง
ดูนะอันนี้ด้านนอกนะ นี่คือจากประตูเข้าแล้วก็

นี่คือประตูที่เสื้อเหลืองนะเห็นไหมเลี้ยวเข้ามานั่น
เนี่ยนะ อ่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวดู มีมีภาพในห้องห้องโอ้โห เก่ง
ห้องฉุกเฉินใช่ไหม อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู มีมีมีเมื่อกี้เห็น
เข้าไปดูห้อง ฉุกเฉิน เฟไปเฟไป อันนี้ก็หนักอยู่เหมือนกัน
ฟาสไป อ่า เข้าไปเนี่ยนะ มีไหมห้องฉุกเฉินมีไหม ไม่เอาสิ มีมี
เราเห็นในในภาพข่าวของ ในยูทูปอะที่หนักเลยอะ ไม่มี
อันนี้เรียบร้อยแล้ว มีไหม จริงจริงมันจะมีภาพที่ไป
อารวาสอยู่ข้างในด้วยนะฮะอันนั้นน่ะโอ้โหน่ากลัวมาก
แล้วที่สำคัญที่สุดคืออ่านั่น ไหนเห็นไหม อ่านี่อันนี้แหละ
มีผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงนั่นน่ะ สองคนนั่น นั่นแหละค่ะ
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ เนี่ยเนี่ยลุกเขาลุกขึ้นมา มันเข้าไปเลย
เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะเห็นไหมล่ะพยาบาลกั้นก็ไม่ฟังฟาดพยาบาลเข้าไปด้วยนั่น
บก็ไม่ได้นะฮะนอนอยู่มีญาติมาอยู่ข้างด้วย
นี่เครื่องเข้าไปเครื่องคือ เนี่ยดูสิครับ โอ้โหมัน
มัน มันแย่มากอะผมไม่รู้จะใช้คำพูดคำไหน ไม่มีสมอง
โรงพยาบาลนะเฮ้ยโรงพยาบาล
อ้าวคุณก็ตัดสินใจดูเองแล้วว่าเป็นยังไง ตำรวจเห็น หน้าหมด
จับได้หมดแล้วนะคะหมดไหม ก็น่าก็น่าจะนะ เกิน เขาบอกว่าหัว
หัวโจกนะ หัวโจกอะ จับใคร พี่แฮกพี่แฮกนามสมมุติเนี่ยนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่
อืมนะฮะแม่ช็อกเพราะว่าเจอแชทของครูพละเนี่ย
ข่มขืนลูกสาวตัวเอง ที่อยู่ปหกค่ะ
เพราะว่าที่เจอแชทนี่คือแชทให้กินยาคุมฉุกเฉิน
ถ้าไม่ทำงั้นจะขู่จะฆ่าล้างโคตรด้วย
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในเขตอำเภอนางรอง

หลังจากลูกสาววัย สิบสอง ปีเรียนอยู่ชั้นป.
ถูกครูสอนภาระข่มขืนภายในโรงเรียน
มีครูอีกหลายคนมาเจรจาคล้ายจะข่มขู่ตนเอง
ไม่ให้นำเรื่องราวนั้นไปแจ้งกับใคร
อยากให้เรื่องจบทั้งยังขู่จะฆ่าล้างโคตร

ตอนนี้ต้องย้ายบ้านหนีไปอยู่กับญาติที่ต่างอำเภอ
ก็คุณแม่วัย สามสิบสอง ปีนะคะเป็นแม่ของเด็กหญิงวัย สิบ
ก็เปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ย

ลูกสาวมีอาการผิดปกติปวดท้องน้อยไม่กินข้าว
ไม่พูดกับใครตนก็หายาให้กินระหว่างที่ลูกนอนสมอยู่นั้น
ก็มีโอกาสไปเปิดดูโทรศัพท์ของลูกก็ตกใจ
เป็นครูสอนภาระและสุขศึกษาในโรงเรียนของลูกสาวเนี่ย
บอกว่าอย่าลืมกินยาคุมฉุกเฉินที่ซื้อไปให้
และอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดเพราะว่าครูจะต้องโดนไล่ออก

แล้วก็มีอีกหลายข้อความที่ตนนั้นรับไม่ได้
หลังเกิดเหตุตนก็ไปแจ้งความที่สพนางรองอำเภอนางรอง
ครูบอยยอมรับสารภาพและมากราบขอโทษตน
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาครูบอย
และมีคนมาประกันตัวครูที่ศาลจังหวัดนางรอง หลังจากนั้นก็มีครูในที่โรงเรียน
สองสามคนมาพูดคุยที่บ้านเพื่อมาขอเจรจาคล้ายกับข่มขู่
ขอให้ยุติเรื่องราวทั้งหมดแต่ตนไม่ยอม ทั้งนี้ตนรู้สึกว่า
ครอบครัวเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วและเกรงว่าคดีนั้นจะไม่คืบ
หน้าเพราะว่าครูบอยที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะเคยก่อเหตุใน
ลักษณะนี้มาแล้วแต่รอดพ้นมาได้ ตนจึงตัดสินใจย้ายลูกสาว
ออกจากโรงเรียนและย้ายครอบครัวมาอยู่กับญาติที่อำเภอประโคน
ชัยจนกว่าเรื่องทั้งหมดจะคลี่คลายทางด้านอดีตภารโรงของ
โรงเรียนคนหนึ่งอายุห้าสิบปีได้ให้ข้อมูลว่าครูพละคนดัง
กล่าวเนี่ยเป็นคนลึกลับ มองไม่ค่อยออกคล้ายจะมีความลับตลอด
เวลาตนทำงานเป็นภารโรงมากว่าสิบปีไม่เคยมีปัญหาระยะหลัง
เนี่ยพอตนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ
ครูที่เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับเด็กชั้นปห้ามาแล้ว
เมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาตนก็เลยถูกเลิกจ้างจากการเป็นภารโรงของ
โรงเรียนโดยอ้างว่าไม่มีงบจ้างซึ่งตนเชื่อว่าน่าจะมาจาก
การที่รู้เรื่องของครูคนนี้มากเกินไป ก็ท่านพันตำรวจเอก อืม
กฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอก
ว่าเรื่องนี้รับได้รับรายงานจากสภ.นางรองบุรีรัมย์ละ หลัง
จากผู้ปกครองผู้ที่เสียหายเนี่ยได้มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อ
พนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาวันที่
มิถุนาเนี่ยผู้ต้องหามาเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับ
ทราบข้อกล่าวหาความผิดก็มีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไป
เสียจากมารดา ผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลเพื่อการอนาจารภาย
เด็กอายุยังไม่ถึงยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์แม้ว่า
เด็กผู้นั้นจะยินยอมก็ตามและการกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้า
ปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนตอนนี้เขาก็ขอคัดค้านกัน
ประกันตัวอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงเกรง
จะหลบหนีหรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็ทั้งนี้
ก็จัดสายตรวจอะไรเนี่ยไปดูแลผู้ปกครองและผู้เสียหายต่อ
ไปเขาก็ย้ายไปแล้วแหละ คือคือจริงแล้วเนี่ยเด็กน่าสงสารมากเลย
เรียนอยู่แค่ ปหกนะฮะก็คือวันที่คุณแม่รู้เรื่องเนี่ย สิบสองเองนะคุณ
เป็นเพราะว่าทางฝั่งของน้องนี่มีอาการปวดท้อง
แล้วก็เจ็บท้องมากแม่ก็เลยแบบสงสัยว่า
หลังลูกมีอาการแปลกเงียบซึม
แม่ก็เลยเอายาให้ลูกเนี่ยกินเพราะว่าเป็นห่วงลูก
ลูกปวดท้องลูกก็หลับพอลูกหลับ

พอแม่ไปเห็นโทรศัพท์เนี่ยแม่ก็ตกใจมากว่า
ทำไมมันมีข้อความของครูคนหนึ่งซึ่งเป็นครูพระเนี่ยนะฮะ
เป็นเป็นครูอัตรา จ้างก็คือ ติดต่อเข้ามา จ้าง ยังไม่บรรจุ
แล้วก็พูดบอกว่าเนี่ย กินยาคุมอย่าลืมกินยาคุมที่ซื้อให้นะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอย่าไปบอกใครถ้าบอกเนี่ยครูจะถูกไล่ออกนะ
แล้วที่สำคัญที่สุดบอกว่าถ้าไปบอกใครเนี่ย
กูจะฆ่าทั้งครอบครัวเลย
จะฆ่าหมดทั้งครอบครัวเลยเพราะว่าครูจะไม่ยอม

เด็กก็กลัวนะฮะทีนี้พอเด็กกลัวเสร็จปุ๊บเนี่ย
แม่เองก็เหมือนแบบไปแจ้งความ นะฮะไปแจ้งความเสร็จปุ๊บ
ปรากฏว่าทางฝั่งของ เพื่อนของครูซึ่งเป็นครูด้วยกันเนี่ยแหละ
ที่โรงเรียนแห่งนี้มาหาแม่
แล้วก็มาเจรจาให้บอกอย่าไปมีเรื่องมีราวเลย
แม่บอกว่าเจรจาแกมข่มขู่ นะฮะ
ไม่ใช่เป็นการเจรจาแบบเพื่อแบบเออดีนะ
แกมขู่ด้วยนะครับแม่เนี่ยก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ
ก็เลยพาลูกเนี่ยออกจากโรงเรียนแห่งนี้
ไปเรียนอีกที่หนึ่งแล้วก็หนีไปอยู่ต่างอำเภอ

เพราะว่าแม่เนี่ยทนไม่ได้

เพราะว่าก็ยังมีทางฝั่งของครูที่โรงเรียนนี้ก็มา
มาพยายามพูดคุยมาพยายามแบบขอให้ทุกอย่างมันมันมันจบสิ้น

เขาบอกเลยว่าครูคนนี้ครูบอยคนนี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
แล้วก็ครั้งนึงเนี่ยเหมือนแบบเคยมีเหตุแล้วก็หลุดลอดออกมาได้
คือไม่ได้โดนดำเนินคดีนะฮะ
แต่ว่าทางโรงเรียนเขารู้กันไปทำอย่างนี้กับเด็กปห้ามาแล้ว
เสร็จปุ๊บก็เลยไปถามพานโลง

พานโรงเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนผมทำอยู่ที่นี่เป็นสิบปีแล้ว

บอกเลยบอกว่าผมบอกว่าผมก็รู้เรื่องในนี้มาปรากฏวันหนึ่งเนี่ยผมได้ออกมาปรากฏว่า
พอผมก็ถามพอเอาผมออกทำไมเขาบอกพอบอกว่าเออมันมัน ไม่มีเงินที่จะจ้างแล้วเออ ไม่มีเงิน
คุณกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วละกันทางพันลงก็บอกว่าสงสัยเป็นว่าผมมารู้เรื่องมากเกินไป
แม้กระทั่งเรื่องครูบอยเนี่ยผมก็รู้เรื่องว่าครั้งหนึ่งเคยไปก่อเหตุแบบนี้
แกก็ไปลงข้อความว่าขอบคุณผอที่ดูแลผมมาตลอด ขอบคุณเพื่อนครูบางท่านนั่น
ที่แบบเป็นกำลังใจและดูแลผมมาตลอดอะไรอย่างนี้
ซึ่ง ผมว่าจริงแล้วถ้าเกิดจะผิดจริงๆนะเขาไปยอมรับว่าเขาผิดนะ
คือเขายอมรับว่าเขาไปข่มขืนไปล่วงละเมิดจริง
แต่ถ้าเกิดทำจริงแบบนี้ผมถามว่าแล้วเพื่อนที่เป็นครูมีสิทธิ์อะไรที่จะมาต่อรองให้
ขอโทษนะคุณต้องไปแจ้งความถูกป่ะคุณต้องไปแจ้งความเพราะนั่นก็ลูกศิษย์คุณ คุณจะไปแบบบอกว่าเพื่อนคุณที่เป็นครูเนี่ยไปเจรจาแทนเขาได้ยังไง
ที่ไปรุมโทรมเด็กอะเห็นไหมก็อย่างเงี้ยมีเพื่อนครูออกมาเป็นกำลังใจให้นะถ้าเกิดขาดครูไปเนี่ยคนนี้ไปเนี่ยนะ
จะทำยังไงเราต้องการบุคลากรของคุณครูที่ดีสอนอยู่นี่อ้าวแล้วทิ้งไปข่มขืน
ไปทำอะไรเด็กนักเรียนทำยังไงอะไม่คิดเหรอนี่เอาอีกแล้วมีเรื่องแบบนี้กับกูอีกแล้วคล้ายกันนะ
แล้วเพื่อนครูก็ไปเจรจาให้แบบเนี้ยผมว่านะถ้าจะเอาผิดเนี่ย เอาให้หมด
ต้องเอาทั้งก๊กใช่ผมบอกจริง คนที่ครูบอยขอบคุณน่ะ
ในฐานะสมรู้ร่วมคิดเลยนะ คืออันนี้ผมพูดแบบกลางนะ
ถ้าเกิดว่าไปสืบแล้วพบว่ามีการเป็นแบบนั้นตามที่แม่กล่าวอ้างจริง
ว่ามีเพื่อนครูเนี่ยไปเจรจาให้หรือใครก็ตามแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปเจรจาให้
ผมขอให้ทางมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยช่วยดูแลหน่อย
มันจำเป็นจริงเพราะไม่เข็ดนะฮะเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นเรื่อย
แสดงว่ามีการให้ท้ายกันในบรรดาครูด้วยกันเนี่ยอันนี้ขอโทษครูที่ดีบางคนนะฮะ
แต่ครูที่ไม่ดีเนี่ยที่มันมีการไปให้ท้ายกันเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
แล้วลูกผมเองก็เป็นผู้หญิงถูกไหม อื่นเนี่ย อย่าอ้าง เรื่องเด็กนะฮะ
เพราะว่าอายุไม่เกินสิบห้าปียังไงเด็กมันไม่มีความคิดไม่มีความรู้ไม่มีการ
ยังคิดหรือว่าคิดแบบผู้ใหญ่คุณต้องเป็นครูที่ดูแลเด็ก
ว่าในมุมของกฎหมายก็ต้องว่าตามกฎหมายแต่ในมุมของระเบียบของในมุมของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
มันต้องเข้มมากกว่านี้ ไม่ใช่พักไปแล้วกลับมาสอนอีกแป๊บเดียว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้ห้าคนนั้นน่ะ เลย ไม่มีแล้วคือตอนนี้
คือต้องออกเลยต้องไปเลยแล้วกลับมาเป็นครูไม่ได้อีกแล้วตลอดชีวิต
ดี มาปัจจุบันแต่เพื่อนครูเนี่ยที่ไปสนับสนุนอันเนี้ย
ผมก็อยากจะให้แบบช่วยดูนิดนึงด้วยไม่งั้นมัน มันมันเป็นการ
มันเป็นการสนับสนุนกันไอ้คนที่ทำผิด ก็จะรู้สึก ว่าอ๋อกูมีแบ็ค เขา จะมี
ผมมองว่ามันไม่ถูกเรื่องไง คือถ้าเขาบอกว่าท่านผอที่ดูแลมา
คืออ่านคือ กับเพื่อนครูที่ให้กำลังใจนี่คือ Facebook ของครูบอย ใช่ นั่นแหละก็นี่ไงที่คุณหนุ่มบอก ก็ก็คือเนี่ยก็คือ คือเราเราก็ไม่ได้บอกว่าปกป้อง ก็คือช่วยปกป้องกันนั่นแหละ
แต่ว่าคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเจรจาให้กับเรื่องแบบนี้
คุณต้องไปแจ้งความเท่านั้นเพราะว่าเด็กนักเรียนถูกทำแบบนี้
กฎหมายคืออย่างบางประเทศอย่างอเมริกาถ้าคุณเขาข่มขืนอยู่เนี่ยแล้ว
คนที่อยู่เชียร์เนี่ยโทษเท่าคนข่มขืนเลยนะ
เพราะถือว่าคุณร่วมกับการทำผิด โดยเจตนา
อืม นะ มันต้องอย่างนั้นนะมันจะได้รู้สึกกลัวกันบ้าง

ไม่เห็นจะกลัวสักที เพราะว่าไม่จริงจังสักที

เรื่องของ โควิดสิบเก้านะคะวันนี้เนี่ย
ไทยก็พบผู้ติดเชื้อโควิดหนึ่งรายนะคะ

วันนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือสบคนะคะแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมมาแล้วนะคะ สามพันสองร้อยห้าสิบ ราย
แล้วก็หายไปแล้วเนี่ยนะคะ
หายจากการป่วยไปแล้วเนี่ย สามพันกับเก้าสิบหก รายค่ะ
แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เก้าสิบหก ราย
แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตก็คงยังอยู่นะที่เดิมก็คือ

กลับมาจากต่างประเทศ หมายถึงว่าก็ยังไม่หายกันเยอะ
คือคนที่รักษาหายแล้วก็ออกไปใช่
แต่ก็ยังมีคนนี่เรายังรับคนเข้ามาจากคนไทยที่เข้ามาจากต่างประเทศอีกนะ

จะมีพวกทหารที่เข้าไป
ที่เขาไม่ให้ไปกักที่สัตหีบ ใช่
สำหรับผู้ที่ป่วยรายใหม่หนึ่งรายเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐนะคะ
ก็เป็นชายไทยอายุห้าสิบสองปีค่ะ
มีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้าเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์
หลังจากที่ตรวจพบเชื้อในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ก็พบผู้ติดเชื้อแล้วก็ไม่มีผลเป็นการเป็นผู้ที่ติดเชื้อ

ที่มาจากที่ระยองที่อะไรก็ไม่มีใครติด
ไม่มีเขาขอเชิญไปเที่ยวระยองได้แล้วนะคะ
กรุงเทพย่านสุขุมวิทอะไรก็ไม่มีที่คอนโดนั้นก็ไม่มี
ก็ยังแต่ว่าเขาก็ยังกักตัวกันไว้หมดอยู่นะทุกคน
โอเคพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ทนายตั้มซัดอัจฉริยะเอาผิดคดี
เอารูปของน้องชมพู่มาเปิดเผย เป็นการหมิ่นศพ

ไปได้มาจากไหนนะ
กลับมาข่าวใส่ไข่นะฮะเมื่อกี้เรื่องของครูนะครับ
เราเพิ่งเสนอข่าวไปว่าคัดค้านการประกันตัว อ่านะฮะ
ปรากฏผู้ปกครองและชาวบ้านอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำตอนนี้นะฮะ
คือประท้วงไล่ผอและครู
ไม่พอใจนะครับที่ไปใช้ตำแหน่งเนี่ย

กระทำชำลาวลูกศิษย์ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชั้นปหก
พยายามไกลเกลี่ยให้จบเรื่องถือเป็นการปกป้องคนผิด
ผู้ปกครองบางคนถึงกับร้องไห้ห่วงลูกหลานหวั่นตกเป็นเหยื่อ

แฉซ้ำนะครับมีนักเรียนถูกลวนลามหลายคน
แต่เรื่องเงียบไม่มีการลงโทษ
ตัวแทนชาวบ้านแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียน
จากห้าหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะฮะ
กว่าร้อยคนคุณผู้ชมครับเขาเดินทางไปรวมตัวกัน
ภายในบริเวณโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลหนองโสน
อำเภอนางรองไปขับไล่ไปประท้วงผอ.และก็ครูชำนาญการอีกสองคน
เนื่องจากไม่พอใจนะฮะที่ผอและครูเนี่ย
ไปใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวครูบอยอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นครูสอนวิชาภาระที่ตกเป็นผู้ต้องหากระทำชำเลาเด็กหญิงชั้นป หก
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตัวเองนะฮะออกมาจากเรือนจำ
ชาวบ้านเนี่ยนะฮะและผู้ปกครองเนี่ยเกรงว่าครูบอยซึ่งได้รับการประกันตัวออกมา
จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเพราะมีการข่มขู่ไว้อยู่แล้วว่าจะฆ่าทั้งโคตร เนี่ยนะฮะ
ไม่พอใจนะครับที่ผอส่งตัวแทนครูไปเจรจากับผู้ปกครองเด็กผู้เสียหาย
เพื่อยุติเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งการกระทำดังกล่าว
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือปกป้องคนผิด
โดยไม่นึกถึงความรู้สึกของผู้ปกครองและตัวเด็กที่ถูกกระทำเลย
จึงได้พากันมาประท้วงเรียกร้องให้ผอนั้น
ยุติการทำหน้าที่ที่โรงเรียนแห่งนี้
และขอร้องให้นะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
และดำเนินการตามกระบวนการตามขั้นตอนด้วย
ทั้งเกรงนะฮะว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นมาอีก
เนี่ยครับก็มีชาวบ้านเนี่ยก็พูดกันนะฮะ
เขาบอกว่าตนเองนั้นมีลูกสาวที่โรงเรียนนี้นะ
หลังทราบว่าเรื่องครูมีพฤติกรรมชอบลวนลาม

กลัวจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะฮะ

ครูในโรงเรียนทำผิดแล้วทำไมผอ.

อยากให้เกิดความยุติธรรมกับผู้เสียหายด้วย
หากไม่มีการดำเนินการใดๆชาวบ้านผู้ปกครองก็จะพากันไปร้องเรียนกับ
ปวีนารวมถึงนายก ทางด้านในสงวน มีมีมีเสียงมีเสียงผู้ใหญ่มีเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีข้อเสนอท่านผอต้องพิจารณาตัวเอง

เด็กยังไงท่านจะรับผิดชอบเด็กยังไง

คุณผู้ชมคิดดูเองแล้วกันว่า
มันมีเรื่องมีแบบนี้เนี่ย

ในประเทศเราในบ้านเราเนี่ยนะฮะ

ครูสารภาพว่าผิดนะฮะ
ตำรวจจับเพราะยังไงเนี่ยคุณก็ผิดอยู่แล้ว

แต่ผอโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
เอาครูกับครูชำนาญการอีกสองคนเนี่ย

แล้วก็ให้ครูอีกสองคนไปเจรจากับแม่ของเด็ก

การประกันก็คือออกมาสอนหนังสือได้ป่ะ

นี่คือที่ ที่ท่านเนี่ย

ก็ท่านโฆษกพูดมาแบบนี้นะฮะ

ก็ต้องให้ท่านโฆษกลองลองตามเรื่องนี้หน่อย

สายตรวจที่เขาดูแลในพื้นที่ก็จะแวะเวียนไปดู
ก็คือเหมือนแวะเข้าไปดูเพราะว่าเหมือนวันนี้ทางสื่อเขาถามไงว่าจะดูแลหรือ

คดีนี้ก็เพิ่งบอกว่าคดีนี้ร้ายแรงนะฮะ
เป็นการชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ข้อหารุนแรงโทษต้องโทษสูง

ถ่ายพี่ไกลหน่อยก็ได้เดี๋ยวคนจะคิดพี่เป็นครูบอย

ยื่นเพราะว่าเนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูง

เอาตำแหน่งไปประกันคน ผิดออกมาทั้งที่เขายอมรับด้วยว่าเขาเป็นคนทำอะแล้วประกันได้

ว่าคุณจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหรือเปล่า
ว่าคุณเองไปขู่ว่าคุณจะฆ่าทั้งครอบครัวเนี่ย

นั่นคือครูบอยส่งแล้วก็ที่มา

ให้หยุดซะขอให้ยุติ

ดีใจว่าไม่ได้รับการประกันแป๊บเดียว

ไปคือไล่ไปประท้วงกันนะจริงแล้วอะ

เพิ่งมีนะเคยมีมาด้วยแล้วก็มีอยู่บ่อย ครับ ทนายตั้มกับพี่อัจฉริ
ของคุณ สนิทกับคุณนี่ ไปเรื่องของทนายตั้ม นะฮะทั้งคู่เลย ที่สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนครับ
ซึ่งเป็นแอดมินเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมหลังทำการไลฟ์นะฮะคดีน้องชมพู่
ในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เรื่องการดูหมิ่นเหยียดหยามศพ
โดยมีร้อยตำรวจเอกธวัชพล ชวิตสังกศักดิ์ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนนะฮะ
ถ้าอ่านนามสกุลผิดผมขออภัยด้วยนะครับเป็นเจ้าของคดีเนี่ยรับเรื่องเอาไว้นะฮะ
ล่าสุดนะฮะเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่อชายากรรมก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า
การทำความดีเนี่ยมันยากการช่วยเหลือราชการกลับถูกแจ้งความดำเนินคดี
พรุ่งนี้ก็มีอีกตัวไปร้องที่สตช อย่างน้อยสิ่งที่ทำวันนี้ก็มีพลเมืองดี
ส่งข้อมูลที่มีประโยชน์อย่างมากในคดีน้องชมพู่มาให้ชมรม
นำไปมอบต่อให้ทางตำรวจดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อนำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ขอบคุณทุกกำลังใจ
นั่น นี่อะไปดูนู่น

ตัวคืออะไร ตัวความผิด เนี่ยนะฮะ คือทางด้านทนายตั้มนะฮะ
ก็โพสต์ตอบกลับไปบอกว่าก่อนจะเรียกตัวเองเป็นพลเมืองดี
ต้องรู้ก่อนว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้
สิ่งใดขัดต่อหลักกฎหมายละเมิดสิทธิ์คนอื่น
แทรกแซงคดีเนี่ยนำหลักฐานที่เป็นความลับออกมาเปิดเผย
โดยคนไม่เกี่ยวข้องใดกับเคสมันทำให้เสียรูปคดี
ผมทราบดีว่าทุกคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันแต่การนำภาพศพของน้อง
ที่เป็นความลับทางราชการเนี่ยไปเปิดเผยให้ประชาชนได้ดูผิดกฎหมายเต็ม
บ้านเมืองจะเป็นเช่นไรถ้าเราเชื่อผีสางมากกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ไม่เชื่อผลตรวจจากนิติเวชโดยไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนแย้ง
การไลฟ์รูปศพน้องไม่เกิดประโยชน์ใดกับรูปคดี
และยังจะเป็นการละเมิดสิทธิ์ผู้ตายในเชิงหมินเกียรติด้วย
น้องตายครั้งเดียวสื่อทำคดีเหมือนละครทุกวันติดกันหลายเดือนก็ว่าแย่อยู่แล้ว
นี่นำภาพศพเปลือยน้องมาลงมันเหมือนน้องต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
เขาได้มาจากไหน ไม่รู้ผมไม่รู้

ว่าสื่อเนี่ยโทรทัศน์นี่ไม่เคยลงเลยนะ พี่หนุ่ม
เบลอหน้าตลอด ผมตอบไปแล้วไม่รู้คุณอย่ามามาอย่ามาอย่ามาหลอกซื้ออะไรล่ะ
หนูกำลังพยายามมองสายตาพี่หนุ่มอยู่เอ๊ะไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้มีแวบนึงที่หนูเห็นว่าเหมือนจะรู้
คุณรู้ไหมล่ะ หนูไม่รู้จริงไง แต่คุณเหลือบตา
เดี๋ยวผมจับพิรุษคุณออกเลยนะ เพราะการเหลือบเหลือบซ้ายขวา
เพราะว่า ถามปุ๊บเนี่ยคุณเหลือกซ้ายผมรู้เลยว่า
คุณรู้แต่คุณ ถ้าเหลือบขวาเนี่ย แล้วถ้าเหลือบขวา
หนูสบหน้าพี่หนุ่มปั๊บพี่หนุ่มแบบ ผมรู้อย่างเงี้ยมองตามแต่เมื่อกี้พี่บอกว่าเออเขารู้ได้ยังไงทำไมไม่มอง

ตัวเองคุณทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขาก็พูดในมุมของเขาว่าเขาเป็นทนายความ
สิ่งที่คุณอาจทำเนี่ยมันอาจจะผิดหลักของตามข้อกฎหมาย
ส่วนคุณอัดเนี่ยเขาก็อาจจะมองในมุมของเขาอีกมุมนึงว่า
เขาก็อยากจะแบบช่วยเหลืออะไรอย่างเขาอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาออกมาพูดมันก็มีหลายมุมหลายมองนะฮะ
อย่างเช่นกรณีที่ว่าไอ้เจ้าไม้ที่ไปตีหลังของชมพู่บอกมีมีชมพู่ในสภาพศพเนี่ยนะฮะ
ทางนิติเวศเขาบอกว่ามันมีร่องรอยบาดแผลเป็นรอยถลอกเก่านะฮะอยู่ที่หลังที่ขา
ทางคุณอัจฉริยะก็บอกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนรอยไม้นะฮะเป็นก้านมะยมที่ไปตี
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยช็อกไปหรือเปล่าแล้วก็เลยพาขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วันนี้ผมมีโอกาส เอาภาพนั้น
คุยกับทางนิติเวศบางคนก็บอกมันไม่ใช่เขาบอกถ้าเป็นก้านมะยมเนี่ยลักษณะมันไม่ได้เป็นแบบนี้
คุณจะมโนให้เป็นอะไรก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่เอาศพไปตั้งไปตั้งอยู่หน้านิติเวชแล้วเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ย
เขาไม่ได้ดูแค่เผินเขาจะดูแบบลึกลงไปในชั้นผิวเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันดูแล้วเนี่ยมัน
มันไปมันไป แมทกับอะไร ไปโดนกับอะไรแล้วมีความรุนแรงขนาดไหนขั้นไหนที่ทำให้แบบแผลเป็นแบบนี้กระทบ กับอะไร กระแทกกับอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่รอยของการตีกดทับลงไปอะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นอันนี้มุมของนิติเวชที่บอกมา
นึกออกไหมฮะแต่คุณอัจฉริยะก็มองอีกมุมหนึ่งมันเป็นเรื่องของการมองต่างมุมแต่เรื่องของ
การเอาศพออกมาแล้วไม่ได้มีการเบลอไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะเป็นในมุมของทนายตั้มที่ว่ามันไม่สมควร
แล้วก็เป็นการหมินนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไปเอามาจากไหนเป็นของจากราชการหรือเปล่า
คุณอาชิระอาจจะต้องมาตอบให้มันชัดด้วยว่าเออมาจากไหนอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของคนสองคน
แล้วก็มีประเด็นกันอยู่ก็ว่ากันไป นะ นั่น นะ เอาเรื่องที่แบบว่า เชิญคุณมาค่ะ
เบาสมองหน่อยไหมแต่จริงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราจะพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย
อยู่ในรัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกานี่แหละค่ะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเพชรพลอยเนี่ยนะคะ
พวกเพชรทองพลอยอะไรอย่างเงี้ยต่างนานาเขาก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำยังไง
เกิดมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยว่าเปลี่ยนจากเรื่องความเศร้าเนี่ยน่าเศร้าแบบนี้
ให้มันเป็นเรื่องที่มันมีการรู้สึกว่าตื่นเต้นผจญภัยกันเลยดีไหม
แทนที่จะเอาของที่เขามีอยู่ในร้านไปขายทอดตลาดนะ

เขาก็ไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรเงินแหวนทองแหวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ที่มีมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะ
หรือว่าประมาณสามสิบเอ็ดล้านบาทนะที่เป็นเงินไทย
ก็เรียกได้ว่าไปฝังเอาไว้ในใต้ดินอย่างนี้
เพื่อจะให้ผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ได้เล่นเกมล่ามหาสมบัติ

ไปไหมมิชิแกนไปไหม

จอนนี่เขาเปิดเผยอย่างนี้ว่าการที่จะให้คนได้ผจญภัยเนี่ย
ก็เป็นการที่จะให้บางสิ่งบางอย่างแก่พวกเขา
ซึ่งตนก็สามารถที่จะขายทุกอย่างที่เป็นเจ้าของได้
แต่มันจะไม่สนุกมันจะสนุกอะไรล่ะ
ถ้ามันไม่มีการผจญภัยสำหรับทุกคนเออช่างคิดนะ
คิดได้ไงอะเอาไปแทนที่มันจะไปขายทอดตลาด
ก็คงจะขายไม่ได้อยู่ดีเธอเข้าใจคำนี้ไหม
แต่นี่อย่างนี้ค่ะก็จะเลยก็มีการแบบว่าเอา
เอาการใช้ซ่อนเป็นขุนสมบัติแบบนี้นะ
มันก็ยิ่งทำให้ตื่นเต้นใช่ไหมเขาใช้อย่างนี้
คุณสมบัติเนี่ย คนที่เข้ามาเล่นเนี่ย
จะต้องมีค่าธรรมเนียมเนี่ยห้าสิบเหรียญ Treasure Quest
หรือว่าในราวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพื่อที่จะเข้าร่วมภารกิจแล้วก็รับสิทธิ์ที่จะเข้าไป
เอาแผนที่แล้วก็เบาะแสต่างเนี่ย
ที่นายจอนนี่เนี่ยเขาเป็นคนตั้งเอาไว้
รวมทั้งเนี่ยนะคะมีการทาสีทำเครื่องหมายเป็นแบบว่ากากบาทเนี่ย
ในจุดที่ต้องต้องถูกต้องในจุดที่ถูกต้องเขาจะกาไว้แล้ว
เพื่อให้ผู้เล่นทำลายทรัพย์สินอื่นในพื้นที่อีกด้วย
ไม่ให้ไม่คือ คนอื่นเนี่ยไม่ให้คนอื่นมาทำลายถ้าสมมติได้มาพบแล้วเนี่ยเป็นต้น ไม่ให้ ทำลาย
คุณลองคิดดูนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครมันก็อยากได้คุณคุณขามันมูล
ทั้งหมดเนี่ยนะมันมีตั้งสามสิบเอ็ดล้านบาทอะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ฉันว่า ล้านคน จะเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ พันห้าร้อย
ทำได้ด้วยเหรอไปฝังไว้ตามที่ต่างๆเนี่ย เออ
มันต้องมีคนไปสมัครกันสุดฤทธิ์อะเธอว่า
นี่ก็คือจ่ายเงินพันห้าเพื่อสมัครสมาชิกถูกไหมคะ?

แล้วเธอลองคิดเธอลองคูณหน่อยสิ หนึ่งพันห้าร้อย บาทล้าน
ปรากฏว่าจุดที่คุณแม่มาก็ไปเจอคือได้แค่สอง
เออมันเพราะของมารวมกันอะสามสิบเอ็ดล้านจริงแต่ว่ามัน

แม่ไปเจอของที่มันราคาน้อยไง เขาจะอนุญาตให้ไปฝังในที่แบบไหน
เขาก็ต้องหาของเขาเอง ก็นี่ไง เดี๋ยวดีนี่ไม่เกี่ยว อย่างนี้ หนึ่งจุดห้า อะไรอะอ่านไม่ออกอะโอ้โหพี่ฮะ มันคูณออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย ก็พันห้าล้านหนึ่งก็ก็หนึ่ง

ล้านเธอลองคิดดูนะเธอลองคิดดูนะ
เขามีมูลค่าทั้งหมดสามสิบเอ็ดล้านบาท
ก็ได้กำไรอยู่แล้ว แต่ถ้าคนสมัครมาทั้งหมดมันคือได้กำไรอยู่แล้วอะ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

ก็ก็เปิด ประตู อะต้องบอกอย่างนี้ว่ามีภาพหวานหลุดออกมานะคะก็คือไม้ภัทรเดชกับปุ๊กลุกฝนโอเคค่ะ
ออกมาให้กับสื่อได้เห็นกันเลยทีเดียวพอมีแคปชั่นโอ้โหดูฝนทิพย์สิ
นางรูปร่างดีเนาะนางก็ตัดผมสั้นเป็นบ๊อบแล้ว ก็ต้องบอกงี้ว่า
ตอนนี้เนี่ยนะคะในแคปชั่นก็บอกตอนนี้เรารุ่นเดียวกันแล้วนะครับ
เธอเป็นคนดี เป็นคนแคร์ความรู้สึกทุกคนรอบข้าง
หล่อเชียว เป็นคนตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ตั้งใจจนสิ่งที่เธอเป็นนะฮะมันเริ่มมาฝังอยู่ในเราและ
บางครั้งก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าฉันเป็นคนจริงจังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณ สำหรับทุกความหวังดี แปลว่าอะไรวะลูกเดียว
ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาในหลายเรื่องยากในชีวิตด้วย
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะก็มีเรื่องที่จะต้องปรึกษามีตังค์ให้ยืมไหม

วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากนะขอให้เป็นปีที่ดี
ทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องของงานเรื่องธุรกิจนะเพื่อนฝูงความ รักนะครับไม่ หลับนะ
ไม่หลับนะอ่านไปไม่หลับนะดูเสียงแผ่วไปเรื่อย
พระเจ้าเสริมกำลังจะเปิดขอให้อวยพร ครับ พี่คะ
ก็อย่างนี้คือมันยาวเกินไง
ถ้ายาวแล้วมันแบบว่าดูแบบโรแมนติกหรือว่ามันมีคำอะไรที่ไพเราะมันก็ยังไม่ง่วง

เกิดเหนื่อย คุณแม่ไปเจอสินแสเป็นหนึ่งนี่ไปเช็คดวงความรักเปล่าคะ
เปล่าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก

ซึ่งยืนหยัดคู่กันมาสิบปีนะทำเรื่องรายการอะไรนะพูด นี่ไงวันคล้ายวัน ชั่วโมงพิศวง
ไม่เอาสิเอาอันที่ลงในไอจีสิ
ป๋องกระพลได้นำขุดภาพเก่ามาอวยพรคุณหนุ่ม

บอกตามตรงนะถ้าไม่มีพี่ในวันนั้นก็จะไม่มีหนุ่มในวันนี้

เพราะบารมีและหน้าตาของพี่หมายถึงป๋องนะฮะ
จึงทำให้คุณจึงทำให้หนุ่มอยู่ยงคงกระพันถึงทุกวันนี้มีความสุขมากๆนะน้องรัก

ฉันอยากให้อ่านกัญชัยที่ตอบอีป๋องแล้วฮานะ นี่ไง
ขอบคุณ มากนะ พี่ก็ เนี่ย เนี่ย ผมเริ่มนับถือเนี่ย อ๋ออัน นี้อันนี้อันนี้ ที่ผมไปนั่นใช่ไหม จริงๆไอ้อัน นี้ไม่เท่า ไหร่ผมไม่ก็ มีไงก่อนนี่ ไงผมนับไม่อันยาวๆเลย อะ เอาเลย เอาสิ ที่ที่ที่คุณที่ หนุ่มตอบ อะเรื่องเรื่องไม่ไม่ไม่ไม่อันนี้อัน นี้อัน นี้ เออตัวเฮีย
มันเองในห้องในใน ในของมันอะ ผมตอบตอบมันยิ่งกว่านี้อีก ในของคุณอะ เออ ใช่ใช่ที่คุณเรื่องเป็ดอะเป็ดกับมายูอะสนุกจะตาย นี่ไง ผมเริ่มนับ

แล้วตอนแรกผมอ่านเนี่ยผมก็เออโอ้มันคนดี
ไว้เพราะตอนนั้นเพิ่งตื่นนอน ยังอ่านไม่จบ ยังอ่านไม่จบ พอถึงขอให้ แต่

พอเริ่มอ่านไปเรื่อยว่าคนอวยพรแล้ว

พออ่านจบวิธีเปลี่ยนแล้วขอไม่นับถือเหมือนเดิม

นะมันไม่ได้แค่เพื่อนสาวมาอยู่

แต่ที่ทราบซึ้งน้ำตาคอต้องของ

ความฝันทุกอย่างให้สำเร็จอย่างใจ

คือคนต้นแบบของอาชีพพิธีกร

ทุ่มเทมากทุ่มเทแบบเหมือนคนบ้า

พี่รู้ไหมหนูภูมิใจมากที่ได้ยืน

บางครั้งอยากจะตีกลางรายการ

แต่รู้สึกปลอดภัยมากถ้าอยู่ข้างพี่
พี่รู้ไหมทุกครั้งเวลาหนูเศร้า

ที่หนูมีพี่อยู่เวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต
พี่รู้ไหมทำไมหนูถึงไม่มีผัวสักที

นะคะแล้วรูปดูรูปดูรูปดูรูปที่ลงนะฮะนี่ แทบ

วันเกิดพี่ทุกพรอันประเสริฐ
ที่เกิดกับพี่ขอให้เกิดกับพี่มี
ลูกที่ดีมีครอบครัวที่ประเสริฐมีการงานที่มั่นคงไว้เป็นที่พึ่งของหนูนะพี่
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่นับถือปกปักรักษาพี่ปลอดภัยแข็งแรงอมตะ
หล่อแบบนี้ตลอดไปแต่ฉันเพิ่งรู้ว่ามันรักไอ้หนุ่มมาก

ก็ถ้าไม่มีผัวไม่ได้ครึ่งหนึ่งของกัญชัยจะไม่มีผัว
และที่สำคัญถ้าหาผัวไม่ได้ครึ่งของกัญชัยก็จะไม่มีผัว

นี่คือความรู้สึกฉันที่มีแต่เธอสองคนเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ

เมื่อก่อนฉันพูดเล่นตอนนี้ฉันไม่กล้าพูดแล้ว

ครึ่งหนึ่งของหนูก็จะไม่หาย ขอบคุณทั้งคุณมดดามแล้วขอบคุณทั้งพี่ป๋องด้วย

ก็ตอบกลับไปแล้วว่าเป็นเพื่อนสาวของมาอยู่

เวลาวันเกิดนางจะพิมพ์ดีหมดทุกอัน
ไม่มาไม่มากัดกัด ไม่เหมือน คือจะแบบ

บารมีป๋องเลยทำให้ผมมีวันนี้

ผมดูผมคิดว่าพี่ป๋องเป็น เพราะบารมีและหน้าตาของพี่ เขาโกนจุก

ไม่มีผลหรอกป๋องมันจะมีหรือไม่มีจุก
ดีแล้วล่ะเพราะว่าอาหารมันจะได้เลี้ยงแต่สมอง

ฉันอยากให้ข้อความนี้ไปถึงป๋อง
ดูดูกันหมด อ๋อเหรอ
เชิญค่ะคุณหนุ่มค่ะพระเอก ไปอีกเรื่องหนึ่งพระเอกทรงไทย
เลิกแฟนเดือนเดียวแต่กิ๊กนางเอกคู่ใหม่ สามสี่ เดือน

หลังมีคนแอบเมาส์ให้แซ่ถึงพระเอกทรงไทย
มีหน้าตาไทยผิวไทยเขาบอกออกไลน์
หลังจากประกาศเลิกลากับแฟนได้เดือนหนึ่งนะฮะ
ลูกช่างเมาส์เนี่ยก็แอบไปได้ยินข้างหูว่า
พระเอกคนนี้แอบกิ๊กกักกันนางเอกที่เพิ่งจะได้ร่วมงานกันไม่กี่เดือน เออหลายเดือน

เขาบอกว่างานนี้เนี่ยช่างเมาส์ตัวดียังบอกด้วยว่า
แฟนสาวนอกวงการแอบรู้เรื่องระแคะระคายมาแล้ว
ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์ลงเป็นอย่างทางการ
แล้วก็แอบสงสารน้องนางเอก
เพราะกลัวว่าเรื่องนี้จะทับซ้อนกับอดีตของพระเอก

กับสาวที่ร่วมงานด้วยกันแบบหลบซ่อนมานาน

แต่งานนี้ต่างกันที่ว่าบรรดาเพื่อนร่วมแก๊ง
เหมือนเป็นการเปิดเป็นใน

จะได้ตามดูทุกคนที่หน้าทรงไทย

หนุ่มมาก หนุ่ม หนุ่มไหม เอ๊ะหรือพี่ก๊อฟเบญจพลเขาเปลี่ยนหน้าแล้วเหมือน
ก็เปลี่ยน อันนี้ไทยแน่นอน แต่เดี๋ยวเขาเป็นพระเอกนี่เป็นพระเอก มันดูอยู่นะไอ้ก๊อฟเนี่ยมันชอบ เออ เออ พระเอกไงคะคอนเสิร์ตเขาไง

แต่มันแต่มันยังชอบออกมาทำท่าแต๊ะแต๊ะแต๊ะแต๊ะอะไรของมันอย่างเงี้ย ไม่ฉันอยากให้
ฉันอยากให้สามคนนี้มันเล่นละครด้วยกัน

อะเขียนอีกแล้ว

ไม่กล้าพูดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวทัวร์ลง
อ่าใครอีกคน

ทำเอาแบบว่าไร่ชาอย่างนี้นะคุณเอ้ยหอมฉุยกันไปเลยทีเดียวที่เชียงราย
สีเขียวขจีก็กลายเป็นสีชมพูเลยทีเดียว
เพราะว่าคุณโอมเนี่ยนะคะเขาก็พาแบบว่า
สาวเนี่ยเป็นแฟนสาวนี่เขาก็เป็นว่า

เขาเป็นมานี่เขาไปในกองเขาดูแลสุดฤทธิสุดเดชไม่ห่างหาย

เออ คุยคุยกันยังไงอะ หน้าไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้ว
เหมือนเขาเป็นโมเดลเหมือนเขารู้จักกันตอนนี้แหละ
พูดภาษาอังกฤษได้ ของอ้วนอ้วนอ้วนกับแฟนอยู่กันสักพักหนึ่งก็อ้วนก็พูดภาษาเกาหลีได้แหละ
ส่วนแฟนก็พูดภาษาไทย ชื่อมะม่วง มะม่วงอะตลกมาก ตลกมากตลกมากชอบมาก น้องม่วงน่ารัก
พยายามดูอยู่ก็อีกคนกว่าคุณแม่นางรองมีอีกคน ไปหามา
ดูสิหน้าเก๋มากนะพี่มานะหน้าแบบแบบว่า หน้าเป็นนาง
บอกว่าชอบแซวกันด้วย หุ่นดีมากเลยดูดิโอมจะแต่งไม่แต่งไม่รู้

ค่ะนั่นแหละ ก็ประมาณนั้น ไม่มี อะไร อะหมด แล้วฮะหมดแล้วครับ หมดแล้วเหรอ ไม่เหลือ
จีบนางรองเหรอ เอาให้แน่ยังไม่จบ ยังไม่จบ อะไรกัน
เขาบอกไงว่าชอบไปแซวกันในในไอจี

แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดนางลองอีกเรื่องก็น่าจะ

เพราะมันเกิดจากว่าผู้ชายเขาบอกเลิกไงพอได้ประมาณหนึ่งเดือนนี่ไงฮะ